มาดูเรื่องเหตุสลดเกิดขึ้นเป็นความรุนแรงเกิดขึ้น
กับเด็กผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วก็เด็กอีกแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์คือแม่ของลูกชายวัยสี่ขวบไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนา
บอกว่าถูกสามีใหม่ที่อยู่กินกันด้วยเพียงสองเดือน
ทำร้ายร่างกายอาการสาหัสคือทำร้ายร่างกายน้องลูกชายของเธอ
อายุสี่ขวบเองนะคะเมื่อวานนี้นางสาวโบนามสมมุติอายุยี่สิบสามปี
เป็นคุณแม่ของเด็กชายวินนามสมมุติอายุสี่ขวบค่ะ
ไปร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อร้องเรียนถึงกรณีดังกล่าวคือคุณโบเนี่ยบอกว่ารู้จักกับนายกล้อง
นามสมมุติสามีใหม่อายุ ยี่สิบห้า ปี
อยู่กินกันได้สักประมาณสองเดือนเศษ
มีลูกติดมาคือตัวเองมีลูกติดมา
ซึ่งเวลาตนเองจะออกไปทำงาน
ก็จะฝากให้นายกล้องช่วยดูแลในช่วงวันหยุด
ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์น้องก็จะไปโรงเรียน
ระหว่างที่ตนใช้ชีวิตอยู่กับนายกล้อง
ลูกชายมักจะมีร่องรอยเขียวช้ำตามตัวตลอดเวลา
พอไปสอบถามนายกล้องก็คือสามีใหม่เนี่ยนายกล้องอ้างบอกว่า
ลูกของตัวเธอเนี่ยหกล้มบ้างรถจักรยานล้มเองบ้าง อืม
จนกระทั่งวันที่เก้ามิถุนายนนะคะขณะที่ตนกำลังทำงาน
ในกล้องโทรศัพท์มาเลยบอกว่าลูกชายลื่นล้มในห้องน้ำ
พร้อมกับถ่ายรูปลูกเป็นลูกอันทะมาให้ดู
พบว่ามีอาการช้ำบวมแดงเป็นอย่างมากแล้วก็น้องเนี่ยมีสภาพอิดโรย
ตัดสินใจนำตัวลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกเลยนะคะบอกว่าน้องมีอาการสาหัส
ทั้งตับฉีกเลือดออกในช่องท้อง
ลูกอันทะช้ำบวมแดงรูทวารฉีกขาด
แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบใบกระท่อมค่ะ
อยู่ในช่องท้องของน้องด้วยนะ อาการของน้องตอนนี้ คือสาหัสมาก
แล้วน้องยังอยู่ในอาการหวาดกลัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแพทย์เองก็ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนคุณปวีนาเดินทางไปเยี่ยมอาการของน้องที่โรงพยาบาลนวมินทร์
เพื่อไปสอบถามอาการจากแพทย์ผู้รักษาพร้อมกับเร่งประสานไปยังพันธุ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตร
ภูมิกับสนมีนบุรีเพื่อเร่งเรื่องของคดีความสำหรับผู้ที่กระทำความผิดนะคะ